แต่เรื่องนี้เราจะพาไปดูสำหรับแฟนตลอดข่าว
เรารวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่มันแปลกมาเยอะแล้ว
ส่วนเรื่องแปลกที่จะนำเสนอในวันนี้
บอกเลยว่าคุณผู้ชมแฟนตลอดข่าวต้องร้องว้าวแน่นอน
ส่วนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เรื่องราวต่อไปนี้จะพาแฟนรายการตลอดข่าว
ไปดูเรื่องแปลกทั่วไทยใครเห็นไปต้องร้องว้าว
จะว้าวขนาดไหนเนี่ยไปชมกันเลยครับ
เรื่องแปลกสุดว้าวเรื่องแรกคือที่จังหวัดน้องคาย
มีรูปปั้นตำรวจทหารยืนเฝ้าอยู่หน้าโบสถ์
ไปกันที่วัดป่าธรรมรัตนวารีบ้านนายางตำบลรัตนวาปี
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดน้องคาย
ที่ประตูหน้าของโบสถ์เราจะได้เห็นรูปปั้นตำรวจสองนาย
สูงประมาณสองเมตรแต่งกายชุดเครื่องแบบ
มีปืนพกสั้นและกุญแจมือเหน็บไว้ที่ขอบกางเกง
ส่วนประตูทางเข้าโบสถ์ด้านข้างมีรูปปั้นทหารสองนาย
สูงประมาณสองเมตรเช่นกันแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบสีเขียว
มีปืนยาวประจำกายทั้งรูปปั้นตำรวจและทหาร
มีลักษณะคล้ายว่ายืนเฝ้าหน้าประตูรักษาความปลอดภัยให้กับโบสถ์
ซึ่งในนั้นเนี่ยมีพระพุทธรูปประจำวัดประดิษฐานอยู่
หากใครสนใจจะไปชมตอนนี้คงจะไม่ได้แล้วล่ะครับ
เพราะทางเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีพระชั้นผู้ใหญ่
ได้สั่งให้ทำการลื้อถอนรูปปั้นตำรวจทหารออกเรียบร้อย
เนื่องจากเห็นว่าไม่ใช่ธรรมเนียมของวัดนั่นเองล่ะครับ
ต่อกันที่เรื่องแปลกสุดว้าว
เรื่องที่สองกับพระพุทธรูปหินสายสีชมพู
แก่สลักโบราณอายุกว่า หนึ่งพัน ปี

ไปกันที่วัดเชียงทองบ้านสาลาหมู่แปดตะบนท่าวังทอง
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวที่วัดแห่งนี้
เราจะได้ชื่นชมความงามของพระพุทธรูปหินทรายสีชมพู
แก่สลักโบราณที่ทางพระครูภัยจิตธรรมพร
เจ้าอาวาสวัดเชียงทองได้เก็บรักษาไว้
สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณการจนถึงปัจจุบัน
นับว่าเป็นพระพุทธรูปหินทรายสีชมพูที่มีอายุเก่าแก่
สร้างด้วยการแกะสลักด้วยสกุลช่างพยาวปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยและเชียงแสน
ซึ่งผ่านมากว่า หนึ่งพัน ปีแล้วล่ะครับ
ถือว่าเป็นวัดเพียงแห่งเดียวที่มีพระพุทธรูปหินทรายแก่สลักสีชมพูถึงหกองค์
สำหรับพระพุทธรูปหินทรายสีชมพูแก่สลักด้วยหินทรายสีชมพู
จากดอยม่อนผาเกียงองค์ใหญ่มีสององค์
ขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรและสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
ส่วนองค์เล็กมีสี่องค์ขนาดหน้าตักประมาณสิบถึงยี่สิบนิ้ว
สูง ยี่สิบถึงสี่สิบ นิ้วตั้งเรียงรายตามลำดับขั้น
ภายในวิหารน้อยโดยมีผ้าจีวอนห่มคลุมเอาไว้
และเรื่องแปลกสุดว้าวเรื่องสุดท้ายก็คือ
บ้านกลับหัวหนึ่งเดียวในจังหวัดสุโขทัย
ไปกันที่บ้านเลขที่สองสามเก้าทับสี่หมู่สามตำบลทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
เรื่องราวนี้คือมีผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งได้สร้างบ้านพักแบบแปลกขึ้น
ดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนกับบ้านทั่วไป
ชั้นล่างเนี่ยทาสีดำชั้นบนทาสีแดงหลังคาก็สีแดง
ส่วนลักษณะตัวบ้านหงายท้องหลังคาทิ่มลงพื้นตัวบ้านลาดเอียง
การตกแต่งภายในบ้านก็สวยงามและไม่ใช่แค่ตัวบ้านเท่านั้นนะครับที่แปลก
เหล่าเฟอร์นิเจอร์ไม้โต๊ะเก้าอี้ก็กลับหัวเช่นกัน เห็นแล้วก็รู้สึกแปลกตาและโดดเด่นมากๆเลยล่ะครับ
คุณภูชิตนิชาชัยนิธิผู้ใหญ่บ้านหมู่สามและเจ้าของบ้านเล่าว่า
เมื่อก่อนเนี่ยตนเองเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพกว่ายี่สิบเอ็ดปี
และมีความคิดว่าอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตนเองสักวันหนึ่ง
จึงเกิดปิ๊งไอเดียสร้างบ้านเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้คนที่ได้เห็นบ้านแล้วคิดอยากกลับบ้าน
จึงสร้างบ้านที่มีลักษณะแปลกกว่าบ้านปกติทั่วไป
ภายใต้ความหมายกลับบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ก็มีเรื่องราวความแปลกตามความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป

ตายอะสิกลับบ้านเก่าไม่กลับหรอก